อีกหนึ่งคนในแวดวงบันเทิงก็คือคุณณภัทรเสียงสมบุญนักแสดงหนุ่มทายาทคนบันเทิงนะคะ
ก็ได้ใช้โอกาสนี้โชว์ฝีไม้ลายมือบรรเลงกีตาร์บทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
คลิปภาพนี้นะคะก็ได้สร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตตลอดจนแฟนคลับของนายณภัทรนักแสดงหนุ่มลูกไม้ใต้ต้นทายาทเพียงคนเดียวของหมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ค่ะ
หลังจากที่ได้ชมคลิปนักแสดงหนุ่มบรรเลงกีตาร์บทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุข้อความใต้คลิปว่าบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นเป็นเพลงโปรด ทำให้มีเหล่า follower เข้ามาคอมเมนต์แสดงความชื่นชม ทั้งในเรื่องฝี
ไม้ลายมือทางดนตรี และความจงรักภักดีที่นักแสดงหนุ่มมีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า เฉกเช่นเดียวกับประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า